ส่วนความคืบหน้านะคะคดีที่มีคนร้ายเนี่ย
ข่มขืนและฆ่านักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมันเนี่ยนะคะ
เกาะศรีชังแล้วก็อำพรางศพทิ้งไว้
ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ชื่อว่านายรณกร
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามจุดต่างวันนี้
และมีบรรดาชาวเกาะศรีชัง
เขามายืนดูรอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

โกรธเคืองเพราะว่านายรณกรทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
คนเกาะศรีชังและทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนะคะ
กลัวว่าหลังจากนี้จะไม่มีใครมาเที่ยวที่เกาะศรีชังแล้วเนี่ยนะคะ
ส่วนแม่ของผู้ก่อเหตุวันนี้เอาเสื้อผ้ามาให้ด้วยนะคะ
นี่คือนี่คือภาพบรรยากาศในช่วงที่นำตัวนายรณกร
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
นำกำลังตำรวจห้าสิบนายค่ะ

ก็คือนายรณกรร่มรื่นอายุยี่สิบสามปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุข่มขืนแล้วฆ่านางเมียเรียมเบเทอร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนทางขึ้นยอดเขา
เสาทงพระจุลจอมเกล้าบนเกาะศรีชังนะคะ
แล้วอำพรางศพไว้ใต้โขดหิน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดเมษายน
ที่ผ่านมาและตำรวจจับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้นะคะ
โดยจากการสอบปากคำ
นายรณกรผู้ต้องหารับสารภาพ
แล้วก็เล่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์ทั้งหมดแบบนี้นะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุเห็นนางมีเรียม
เช่ารถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ชมรอบเกาะศรีชัง
จากนั้นตัวเองเห็นเกิดความชอบ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามจุดไหนที่นางมีเรียมจอด
เขาจอดด้วยพยายามลงไปพูดคุย
และขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แต่นางมีเรียมปฏิเสธและทำท่าเหมือนหนี
คือเจอที่ไหนก็ไม่อยากคุยด้วยเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งตามมาถึงจุดที่เป็นร้านขายดอกไม้
ซึ่งเป็นทางขึ้นยอดเขาเสาทงพระจุลจอมเกล้า
ผู้ต้องหาปล่อยให้ผู้ตายซื้อดอกไม้ก่อน
แล้วก็เดินขึ้นบันไดจุดนี้ไป สามร้อยหกสิบ ขั้นไปถึงยอดเขาก่อน
จากนั้นผู้ต้องหาซื้อดอกไม้เหมือนกันค่ะ
ทำทีขึ้นไปไหว้บนยอดเสาทง
และเดินตามไปทันนางมีเรียมก่อนถึงยอดเสาธงประมาณห้าสิบเมตร
พอเขาเห็นว่าจุดนี้ปลอดคน
และเป็นจังหวะที่ผู้ตายเดินขึ้นจนเหนื่อยหอบแล้วก็หยุดพัก
จุดนั้นแหละค่ะเขาใช้กำลังบังคับข่มขืนผู้ตายตรงทางขึ้นเขา
ผู้ตายต่อสู้วิ่งหนีลงมาได้ประมาณสามสิบเมตร

ผู้ต้องหาวิ่งไล่ตามทันอีกครั้ง
แล้วหลังจากนั้นใช้ท่อนไม้ฟาดเข้าที่ท้ายถอยจนสลบก่อน
พร้อมกับใช้ก้อนหินทุบศีรษะและทุบเข้าไปที่ใบหน้าอีกหลายครั้ง
จนเสียชีวิตนี่เป็นหลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
หลังจากนั้นพอเห็นว่านางมีเรียมเสียชีวิตแล้ว
เขาถอดกางเกงในของผู้ตายทิ้งบริเวณโขดหิน
แล้วอุ้มศพไปทิ้งไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบเมตร
โดยใช้ก้อนหินและใบไม้แห้งวางทับอำพรางศพ

แล้วแวะด้วยนะแวะพูดคุยกับพ่อค้าขายดอกไม้ตรงทางขึ้นที่เขาซื้อเมื่อกี้
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งเพื่อนที่อยู่บ้านด้วยกันเนี่ยบอกว่านายรณกรหลังจากที่กลับไปก็นอนสูบบุหรี่

กระทั่งตำรวจแกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิดและสามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรชนบุรีเปิดเผยว่า
หลังจากแจ้งเหตุกระจายกำลังตรวจสอบในพื้นที่เลย
แล้วก็ไปพบบ่อแสสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
จนสามารถจับกลุ่มตัวนายรณกรได้
ซึ่งจากการตรวจสอบตามร่างกายของผู้ต้องหาเนี่ย
มีทั้งรอยกัด มีทั้งรอยเล็บของผู้ตาย

ซึ่งหลังเกิดเหตุได้กำชับให้ตำรวจคุมเข้มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
เกาะศรีชังเนี่ยซึ่งผมเนี่ยรับผิดชอบพื้นที่นี้อยู่
ผมเห็นชาวบ้านเนี่ยมีความตื่นตัวมากที่นี่
เป็นเมืองเริ่มจะเจริญแต่สังคมเล็กมาก
ฉะนั้นชาวบ้านและตำรวจทำงานสอดคล้องเป็นเนื้อเดียวกันมากที่นี่
พอมีอะไรก็จะแจ้งตำรวจอยู่แบบพี่แบบน้อง
ทั้งที่กำลังพลโรงพักเกาะศรีชังในพีเพียงแค่สิบเก้านาย
นายเปลี่ยนเป็นธุรการเนี่ยห้าคนเหลือกำลังปฏิบัติเพียงสิบสี่นายเท่านั้นเอง
แต่การทำงานทั้งนี้ถือว่าได้รับความร่วมมือและทำงานได้เกิดความกระชับรวดเร็วและก็ได้เกิดความเชื่อมั่น
ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ทางเทศบาลก็ดีฝ่ายปกครองก็ดีเนี่ย
ร่วมมือกันลองดูที่ว่าจุดไหนที่ไฟไม่มีติดไฟ
ตรงไหนกล้องไม่มีติดกล้องโดยเฉพาะชายหาดทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ครอบคลุมพื้นที่
เกาะศรีชังนี่เป็นเกาะที่ค่อนข้างเงียบนะคะ
นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวส่วนมากแล้วจะรักสงบไม่ค่อยมีปาร์ตี้เท่าไหร่
ท่านผู้กำกับก็เลยท่านรองผู้กำกับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะติดไฟเพิ่มให้มากขึ้น
เพื่อความปลอดภัยเนี่ยนะคะหลังจากทำแผนเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายรณกรกลับไปที่สพเกาะศรีชัง
และแม่ของนายรณกรก็คือนางนงลักษโพแสง
มาเอาเสื้อยืดและกางเกงขาสั้นมาให้กับลูกชาย
ทันทีที่ออกจากห้องขังก็คือนายรณกรเนี่ย
ก้มกราบเท้าคุณแม่นะคะบอกขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เป็นภาพที่เห็นนะคะซึ่งคุณแม่เองก็ร้องไห้เสียใจด้วยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะนางนงลักษณ์เปิดเผยทั้งน้ำตา
บอกว่าข้อมูลของลูกชายที่ตัวเองทราบก็คือลูกชายบอกว่าเช่าบ้านอยู่คนเดียว
เพราะว่ายังไม่มีครอบครัวตอนนี้ทำงานรับจ้างอยู่บนเรือ
เก็บขยะในทะเลของเทศบาลตำบลเกาะศรีชังนี่คือข้อมูลล่าสุดของที่แม่ได้นะคะ
อกจากนี้คุณแม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวด้วยบอกว่านายรณกรมีอาการทางจิต
เพราะว่าเคยถูกเพื่อนทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนที่เป็นวัยรุ่นนะคะ
ทำให้มีลักษณะลักษณะของจิตที่ผิดปกติอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
ก่อนหน้านี้เคยมีการรักษาและต้องรับประทานยานี่คือข้อมูลเพิ่มเติมจากที่แม่ให้มานะคะ
แต่อย่างไรก็ตามแม่บอกว่าไม่คาดคิดมาก่อนว่าลูกจะมาก่อเหตุแบบนี้อยากขอโทษสังคมแทนลูกด้วย
ฟังเสียงแม่หน่อยค่ะ ใจค่ะ แล้ว พฤติกรรมของเขาเป็นไงบ้างครับ เขาเป็นเด็กดีค่ะเขาไม่เคยคิดที่จะทำแบบนี้
กับแม่ตลอด ค่ะ เสียใจค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยก็เสียใจมากค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษ
ส่วนเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
พนักงานสอบสวนสพกศรีชังแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพเสพยาเสพติด
ก่อนที่จะควบคุมตัวลงเรือนำไปฝากขังและส่งฟ้องที่ศาลชนบุรีนะคะ
ส่วนศพของนางเมียเรียมเจ้าหน้าที่เก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เพื่อให้สถานทูตแจ้งให้ครอบครัวมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ